สวัสดีครับเรื่องรอบขอบสนามนะครับมาติดตามเรื่องราวผลการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกนะครับ
ชลบุรีได้สองประตูจากเรนันมาเกรสนะครับ
ก็ทำให้ทีมนั้นเก็บสามคะแนนด้วยการชนะไปสามประตูต่อหนึ่งครับ

ชุดสีขาวบุกไปเยือนฉลามชนนั้นได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ นาที
เจ็ด จากจังหวะเตะมุมนั้นเป็นเรนันมาเกสนะครับที่หม่งเข้าไป
จากนั้นนะครับ อีกหกนาทีต่อมาชลบุรีครับ

เรนันมาเกรส ได้จังหวะ ปั่นลูกนี้สามสิบหลานะครับ
น้ำหนักบอล ฉลับกำแพงแล้วดูเหมือนจะเปลี่ยนทางนิดหนึ่งครับ
ชดินหมดสิทธิ์รับเลยครับครึ่งแรกนำสองหนึ่งชนบุรี

ทีมเยือนชมบุรีนาทีเจ็ดสิบสองเป็นประตูปิดท้าย
จากจังหวะที่รุนศรียามเกมเปิดมา
หน้ากรอบเขตโทษและเป็นโฟเดเดอากิเต้โมงเข้าไปครับ
ชลบุรีชนะสามต่อหนึ่งก็เก็บสามแต้ม

เดี๋ยวเราก็เน้นย้ำสกอร์กันในช่วงดึกอีกครั้งหนึ่งนะครับ

การท่าเรือชนะนครราชศรีมาเดอร์มอลวีวันไป
เก้าต่อ หนึ่ง และนนทบุรีนะครับพลิกล็อกเอาชนะกรมทางหลวงไป